ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นเมื่อวาน
และมีผู้เสียชีวิตนะคะ คุณพ่อของผู้เสียชีวิต ครับ
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องทางคดีแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่รถจักรยานยนต์ถูกรถเก่งชนจนไฟลุกท่วมเลย
แล้วก็ทางฝั่งรถจักรยานยนต์นี่แหละมีคนเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในซอยจันทองค่ะหมู่สามตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสส่วนคนซ้อนเสียชีวิตนะคะ โอ้โห
คนขับรถเก่งไม่ได้หนีไปไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
จากเหตุการณ์นี้คุณพ่อของผู้เสียชีวิตเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
คุณพ่อก็คือนายมนชัยอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคุณพ่อของนางสาวทันพิชา
หรือน้องเฟรนอายุยี่สิบสามผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณพ่อบอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาวขอไปกินเลี้ยงกับเพื่อน
หลังเรียนจบปริญญาตรีและขอไปกินเลี้ยงช่วงปีใหม่
ตีสองเพื่อนของลูกสาวมาตะโกนเรียกหน้าบ้านว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุ
ก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุพอไปถึงลูกสาวเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนคู่กรณีตำรวจนำไปสอบปากคำที่สภ.บางบัวทอง
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเมาค่ะ
คนขับรถเก๋งปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด
พ่อก็เลยสงสัยแบบนี้แล้วทำไมไม่ดำเนินคดีทันทีล่ะ
อืมทำไมปล่อยให้เขากลับบ้านไปล่ะ
ครับพ่อร้องไห้เลยนะคะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เรียนจบปริญญาตรีเนี่ยอนาคตยังอีกไกล

ใจจะขาดครับเห็นไปถึงผมเห็นลูกผมเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วในส่วนคู่กรณีเป็นไงบ้างพี่?
คู่กรณีทางเจ้าที่ตำรวจเขาพาไปสอบสวนนะครับ
แล้วก็ให้เป่าแอลกอฮอล์ ซึ่งผลออกมามีค่าสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ
แล้วทีนี้ พอผลออกมาอย่างนี้แล้ว
ปล่อยให้กลับบ้าน แล้วก็ไม่มีการลงบันทึกประจำวัน ผลการสอบสวนด้วยครับ
ครับ ผมกลัวว่าลูกสาวผมจะตายฟรี

พี่พรี

ก็หวังว่าเขาจะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
ผมก็เชื่อว่าอนาคตเขาเนี่ยไปได้อีกไกลครับ
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณพ่อกังวลใจ
ทำไมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วรู้ว่าเมาอะนะ

ไม่เห็นมีลงบันทึกประจำวันอะไรหรือว่าไม่ดำเนินคดีทันที

ตกลงแล้วเรื่องทางคดีมันยังไงกันแน่

คู่กรณีเนี่ยขับรถมันต้องมีสตินะ
คุณจะมาเมาแล้วขับแล้วทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างนี้

ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีก
และที่สำคัญคือต้องรับผิดชอบ
คู่กรณีต้องรับผิดชอบลูกสาวพ่อที่เสียชีวิต
แล้วก็เพื่อนผู้ชายที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เขาก็เจ็บหนักนะ

ทีมข่าวของเราไปที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับเจ้าของเต็นต์รถที่อยู่แถวนั้นนางนิชาพัก
เธอเล่าให้ฟังว่าประมาณตีหนึ่งกว่าได้ยินเสียงเหมือนรถชนกันเสียงดังมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงแตรรถเก๋งดังไม่หยุดเลยเธอก็ออกไปดู
สิ่งที่เห็นคือรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำไฟลุกท่วมไปแล้ว
ข้างบ้านก็รีบเอาน้ำไปช่วยดับไฟ
มีคนเจ็บสองรายกู้ภัยก็มาช่วยกันปั๊มหัวใจ

พอมาดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นว่ารถเก๋ง
แซงรถอีกคันแล้วพุ่งชนรถจักรยานยนต์แบบเต็ม

เธอบอกว่าทำไมทำไมขับรถแบบนี้
แล้วเธอเห็นบนถนนนะคะตอนช่วงที่เกิดเหตุอะครับ
มันไม่มีร่องรอยการเบรกเลยด้วยซ้ำ
นอนอยู่ตรงนี้แล้ว นอนพับเลยตอนแรก พี่ก็มาดูกล้องวงจรปิด
มาดูก็เห็นว่าเห็นตรงตรงคอสะพานเนี่ย
ว่ารถรถรถเก่งเนี่ยลากมอไซค์มาเลยมาถึงตรงจุดที่หน้า

แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยพี่เดินดูตรงนู้นอะ

แต่ว่ารถใหญ่ไม่มีล้อรถของการเบรกเลย

เป็นเส้นยาวๆเหมือนมอเตอร์ไซค์โดนลากมาเป็นเส้นแบบ
คือเห็นชัดเลยว่าเนี่ยลากมาเลย